ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ

รวมถึงวาระการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ

มีการเชิญแต่ละพักการเมืองมากินมิ้นช็อกกัน
จนคนหลายคนเนี่ยแซวนะครับว่านายแพทย์ชลน่าน

บอกว่าก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้
โดยเฉพาะการส่งชื่อของคุณเศรษฐาทวีสิน

จะได้รับความไว้วางใจในการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ
เพราะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีแต่ละครั้งเนี่ยก็มีความตื่นเต้นครับ
บรรยากาศที่สภานะครับไปติดตามคุณวราวุฒิศิลปอาชาครับ

เดินทางมาที่อาคารรัฐสภาก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งคุณวราวุฒิเนี่ยก็ไปที่สนามบินดอนเมือง
ในการต้อนรับคุณทักษิณในการเดินทางกลับที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
สื่อมวลชนก็พยายามที่จะถามเกี่ยวกับการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าทางด้านพรรคชาติไทยพัฒนา
ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่มาจับมือกับทางด้านพรรคเพื่อไทยนะครับ
คุณวราวุฒิบอกว่าคาดว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ย
แต่จะราบรื่นหรือไม่ตนตอบไม่ถูกจริงๆ
เพราะว่าต้องยอมรับนะครับสำหรับการโหวตเลือกนายก
การอภิปรายที่จะเกิดขึ้นนั้นมักจะมีเรื่องตื่นเต้นได้เสมอ
วันนี้นะครับก็มีโอกาสมากที่จะได้นายกคนใหม่
เมื่อถามว่าภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้มีการแถลงร่วมรัฐบาล
ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง
มีการมองกระทรวงใดไว้เป็นพิเศษหรือไม่
นายวราวุฒิกล่าวว่าก็ต้องไปคุยกันอีกครั้งนะครับ
คงต้องให้เกียรติพรรคใหญ่อย่างน้อยก็ต้องเป็นตามสัดส่วนที่คุยกันไว้
โดยเมื่อถามถึงเสียงสนับสนุนจากสว.

จะได้ครบหกสิบเอ็ดเสียงที่กำลังขาดไปหรือไม่
นายวราวุฒิกล่าวว่าก็มีทั้งข่าวที่ทิศทางบวก

ช่วงนี้ต้องหูหนักเอาไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีข่าวหลายแบบออกมาด้วย

ตนคิดว่ารอดูสถานการณ์จริงว่าเป็นอย่างไร

ว่าพี่น้องประชาชนขนาดนี้มีความเครียด

อย่าเพิ่งคิดไปสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ

แคนดิเดตนายกการอภิปรายที่จะเกิดขึ้นนั้น
ก็มักจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นได้เสมอ
ดังนั้นวันนี้นะครับก็คิดว่า
มีโอกาสมากที่จะได้ท่านนายกคนใหม่
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ตอบไม่ได้จริง
ช่วงนี้คงต้องหูหนักกันเอาไว้
เพราะว่าอาจจะมีข่าวหลายแบบออกมา
แต่ผมคิดว่าคงต้องรอดูสถานการณ์กันไปจริง
ว่าเป็นอย่างไรอย่าเพิ่ง ตีตนไปก่อนไข้

เปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในขณะนี้
เราทราบดีนะครับว่าอยู่ในหลายท่านก็มีความเครียด
เพราะว่าติดตามสถานการณ์การเมืองมานะครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลเกินไป
เพราะว่าสถานการณ์นั้นปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ

นะครับ มองการกลับมาของคุณทักษิณในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการกลับมาของบุคคลท่านหนึ่ง

ส่วนความเคลื่อนไหวซีกของสว.
ทางนายประเสริฐปิ่นปฐมรัฐ
สมาชิกวุฒิสภาก็เดินทางมาพร้อมให้สัมภาษณ์
ว่าวันนี้มองว่าพักที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลมีความมั่นคงในเรื่องของการรวมคะแนนเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง
รวมไปถึงเรื่องของนโยบายส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าเป็นการรวบรวมนโยบายของทุกพรรคมารวมกัน
ทำให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในทุกมิติ
ทั้งเรื่องของความมั่นคงและเศรษฐกิจ
ตลอดจนการขับเคลื่อนในด้านอื่นๆนะครับ
ส่วนตัวมองว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีของวุฒิสมาชิก
ย่อมมีความเป็นอิสระและมีการแสดงความคิดเห็น

ไม่ได้เป็นการสั่งการหรือว่ากำชับให้ไปในทิศทางเดียวกัน
การได้นะครับในจำนวนเพราะทุกอย่างเป็นเอกสิทธิ์
ของบุคคลที่มองเน้นเรื่องของประเทศชาติเป็นหลัก
ยืนยันว่าสวเองมีการพูดคุยกัน
แต่ลักษณะการพูดคุยเป็นการพูดคุยเชิงหลักนโยบาย
ไม่ได้เป็นการเช็คเสียงว่าจะโหวตหรือว่าไม่โหวต
อีกทั้งยังมีการพูดถึงหลักแล้วก็นโยบายที่เชื่อมโยง
เกี่ยวกับปมเรื่องการแก้ไขรัฐมนูล
เพราะว่าทางสวหลายคนก็มองเหมือนกันนะครับ
ว่าการแก้ไขรัฐมนุนปัจจุบันเนี่ย

การแก้ไขไม่จำเป็นต้องแก้ทั้งฉบับ ดังนั้นทางสวจึงมองในมุมนี้เป็นหลักนะครับ รวมถึงนโยบายอื่นๆที่เป็นประเด็นสำคัญด้วยครับ เราก็เชื่อว่าเป็นอิสระของการการแสดงความคิดเห็นนะครับจะมีการอภิปรายนะครับ
อิสระต่อการที่จะเลือกนะครับนายกนะครับคนที่สามสิบของประชาชน
แต่จะให้ผมกำหนดว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยผม

นะครับเนื่องจากว่าเป็นเอกสิทธิ์
เราอยากจะเห็นในเชิงนโยบาย
โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ส่วนกรณีกระแสข่าวว่าทางสวมีการรวบรวม
คะแนนหนึ่งร้อยเสียงยกมือโหวตให้ทางแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว
ในส่วนนี้คุณประเสริฐระบุว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการคาดการณ์จากบุคคล
เปรียบเทียบกับครั้งก่อนที่ทางพรรคก้าวไกล

มองว่าเป็นเพียงการชี้เป้าของฝั่งสส.
ส่วนตัวไม่ฟันธงนะครับว่าจะได้ตามคาดหรือไม่

แล้วก็มองอยากให้การโหวตนายกรัฐมนตรีผ่านในวันนี้

แต่จำนวนตัวเลขที่ผ่านนั้นคาดการณ์ได้ยากครับ
ส่วนกรณีที่นายชูวิทย์เนี่ยออกมาตั้งข้อสงสัย
ในส่วนของคุณสมบัติของนายเศรษฐา
กระบวนการเหล่านี้นะครับทางวุฒิสมาชิกก็ต้องเก็บมาคิดว่า
สิ่งไหนเป็นเรื่องของแง่จริยธรรม สิ่งไหนเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการเมือง
ด้านบนมันก็ขมเดี๋ยวต้องมารุ้นติดตามนะครับว่า
การโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของพรรคเพื่อไทยในวันนี้

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาครับ